อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เขาอ้างว่าเขารักนักรักหนา
คืนดีแฟนสาวแต่ไม่สำเร็จแฟนสาวเขาไม่ยอมคืนดีด้วย

แต่แฟนสาวหลบทันครับร้านอาหารมันเข้ากกหูเฉียดไป
อาการสาหัสนะแล้วตัวผู้ชายก็หลบหนีไป
ค่ะ นี่จังหวะนี้ใช่ไหม ผู้หญิงคนนี้ยังอยู่ในร้านอาหารนะ มาแล้ว
เดี๋ยวจะมีเห็นผู้ชายคนหนึ่งมาง้อผู้หญิงคนหนึ่งในร้านอาหาร
คุณผู้ชมคุยกันไปคุยกันมาผู้หญิงก็ไม่ยอมคืนดีโมโหเลือดขึ้นหน้า
ยิงซะเลยท่านผู้ชมดูนะฮะ อันนี้อยู่ในจังหวัดพัทลุงนะครับ
นี่นี่มาแล้วครับ แฟนสาวลูกศรสีเขียวผู้ชายมาแล้วครับ
ลูกศรสีแดงขอคุยหน่อยเข้าไปคุยผู้หญิงคือนางสาวอันธิดาสีทองช่วย
อายุยี่สิบตบหน้าด้วยเนี่ยอ่าคุยสักพักหนึ่งอย่างที่เห็นตบหน้าเลยครับอ่า
เพื่อนก็ลุกคือสิครับตบเพื่อนฉันทำไมพยายามช่วยแล้วห้ามปรามแล้ว
จนผู้ชายเหมือนจะออกไปนะ แต่แต่ไม่แค่นั้นนะครับ นี่ฮะ เออนี่ไง โอ้ยนี่คุณผู้ชม
มาจากข้างนอกสิครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งอ้อมไปข้างข้างร้านครับ
เอาปืนสอดเข้าไปในร่องไม้ของฝาร้านนะคุณผู้ชมปืนจุดสามแปดอะ ยิงเลย
ยิงเข้าคือหวังจะให้เข้าศีรษะเลยครับแต่มันถากไปโดนใบหู
คืออย่างที่บอกเรามีประสบการณ์แล้วว่าเรื่องของแบบนี้มันมันเป็นเหตุกราดยิงได้ใช่ไหม
คนอื่นอาจจะโดนลูกหลงก็ได้ทุกคนก็ต้องหลบเอาไว้ก่อนนะครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์เขาบอกแบบนี้เขานั่งกินข้าวอยู่ในร้าน
บริเวณโต๊ะข้างกับกลุ่มคนเจ็บคือคุณสมพงศ์เนี่ย
จากนั้นเห็นชายเสื้อแดงเดินเข้ามาหนึ่งรอบ

ไม่นานมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดปั้งหันไปดู

ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ร้านเก็บหลักฐานนะฮะ

ล่าสุดเนี่ยพนักงานสอบสวนสพเมืองพัทธลุง
ทำการสอบส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด

แล้วก็สอบปากคำกันทั้งคืน
แล้วก็ไปหาหลักฐานก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดต่าง
ก็พบว่าคนก่อเหตุชื่อว่านายเอกพลครับ

ทั้งคู่เคยอยู่กินกันเป็นสามีภรรยา
ทะเลาะกันบ่อยครั้งเพราะความหึงหวง
ฝ่ายหญิงก็เลยพยายามออกห่างแล้วขอเลิก
แต่ฝ่ายชายไม่พอใจพยายามง้อแต่ไม่สำเร็จ

ตบแล้วก็เอาปืนยิง ทำให้เธอนั้นบาดเจ็บสาหัสนะครับ